ต่อกันที่ตัวพ่อกันบ้างดีกว่าโอ้

ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้แต่มันก็ไม่ต้องมีภาพขนาดนั้น

ใช่นอกจากชอบทำบุญแล้วเขายังเป็นสายมูตัวพ่อด้วย

ตั้งแต่เข้ามาอยู่วงการสายมู

ทำให้ชีวิตของตัวเขาเองเนี่ยดีขึ้นมาก

ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าดีใจมากนะ

แล้วที่รักแล้วก็เมตตาเขาอยู่ตลอด

หรือจะเรียกว่าเป็นเซียนพระอีกหนึ่งคนเลย

สิ่งที่ไนกี้จะติดตัวเลยก็คือ

เขาบอกว่าพกไว้แล้วเนี่ยเหมือนเตือนสติตัวเอง
ระลึกถึงคุณงามความดี
ไม่น่าเชื่อนะเขาเป็นคนแบบนี้นะ

ส่วนเรื่องความเป็นมาที่ไปฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อช้างนั้นเนี่ย

ทั้งตกใจแล้วก็ปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ
จริงๆปกติห้อยมาสักสองสองเส้นก็ห้อยพระพ่อเนี่ยแหละครับพระของพ่อเนี่ยแหละแล้วก็มีปู่เวสสุวรรณด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าพอดีทำงานเนาะเราก็ต้องถอดนะครับพอดีก็อยู่ในกระเป๋าติดตัวไว้ตลอดครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเรามีพระอยู่ที่ตัวเนี่ยเราเราเหมือนเตือนสติตัวเราเองด้วยแหละว่าให้เราระลึก

อย่างเรื่องของงานอย่างนี้ที่เราทำมาตลอด

สรุปก็คือเราก็ได้ไปไหว้พระอยู่หลายรอบมาก
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ประทับใจก็คือก็คือหลวงพ่อเนี่ยเป็นเกจิที่หลวงพ่อช้างเนี่ยเป็นเกจิที่เมตตามากนะครับผมก็ไปมาหาสู่วัดตลอดอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่ชอบทำบุญแล้วก็มีความผูกพันกับกับวัดจุกเชออยู่แล้ว

ครับมันเป็นความความตกใจไหมก็ตกใจนะ
ประทับใจไหมอึ้งแบบไปเลยอะ

คือท่านก็บอกว่าพ่อรับหนูเป็นลูกบุญธรรมนะ

ผู้ที่รับเป็นลูกบุญธรรมก็คือหลวงพ่อช้าง
วัดจุกเชออยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งไนกี้กับคุณพ่อของเขาเนี่ยผูกพันกับวัดนี้มาก
น่าเชื่อเนาะ คุณสัมภาษณ์แล้วคุณดูตั้งใจนะ
เหมือนอยู่ในมนต์ เหมือนตกอยู่ในมนต์เขาหล่อมาก